ผมถามเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
งั้นคุณต้องถามว่ามีเลขในใจหรือยัง
ฮะมีเลขในใจกันหรือยังครับคุณผู้ชมครับ
พรุ่งนี้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ
เชิญชวนกันก่อนใครที่อยากไปเป็นสักขีพยาน
ในการรับชมการออกรางวัลไปกันได้
พรุ่งนี้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สนามบินน้ำ
เอาบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรที่ราชการออกให้
แสดงตัวตนหน่อยนะครับแล้วเข้าไปนั่งชมได้เลย
ไม่ต้องกลัวนะครับไปดูกันได้นะครับ
แล้วก็เรามีเรื่องของสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ

ส่วนอีกที่หนึ่งที่พิจิตรคือแปลกด้วยต้นโพสีชมพูแล้ว
ยังแปลกตรงที่ว่ามีเลขปรากฏด้วยนะคุณนะ
มันต่างกันนะคุณต้นใหญ่เป็นสีเขียวเลยแล้วต้นเล็กข้างล่างเนี่ยเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ
ต้นนี้เราเสนอข่าวบ่อยเหมือนกัน ที่วัดโพทองตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
ชาวบ้านก็กราบไหว้ขอเลขจากต้นโพต้นเล็กที่หน้าพระอุโบสถที่สะดุดตา
เพราะว่าใบเนี่ยโอ้โหคุณสีชมพูทั้งพุ่มเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สีเป็นชมพูเข้มชมพูอ่อนสลับกันแบบนี้
สวยมากนะฮะวัยยาวัชกรวัดบอกว่าต้นโพเล็กนี้เป็นรากแขนงของต้นโพใหญ่
จะออกใบสีชมพูในปีละครั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม
จากนั้นก็จะทิ้งใบในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นแบบนี้มา สิบสาม ปีแล้ว
แต่ชาวบ้านที่มาชมโพสีชมพูก็ยังเชื่อในความแปลกประหลาดนะครับ
แล้วก็ส่องหาเลขกันใหญ่บางคนบอกว่าเห็นเลขปรากฏเป็นเลขสี่
บางคนก็เห็นเป็นเลขเก้าก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นอย่างไรนะครับ
ค่ะจากพิจิตรเดี๋ยวพาไปต่อที่สุพรรณบุรีละกันคุณผู้ชม

นี่บางคนเอียงคอดูเลยตอนนี้

เออคือนั่นน่ะสิตอนนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบเหมือนกัน
แต่เจ้าของรถเนี่ยเขาโพสต์เจ้ารอยประหลาดตรงนี้
ตอนทีมข่าวเราลงไปถึงเนี่ยนะก็ยังเห็นรอยอยู่นะเนี่ย
รีบพามาชี้ให้ดูเลยไปถึงที่บ้านเลยนะคะ
บ้านของคุณพี่เขาเนี่ยคือบ้านเลขที่หนึ่งสาม
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลอู่ทองอำเภออูทอง

มันเกิดขึ้นที่กระจกด้านหลังของรถนะคะ
ผมทั้งหรี่ตาดูทั้งเฉง้อดูทั้งเอียงคอดู

ก็นั่นน่ะสิคือตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่ามันเกิดมาจากอะไร
แต่ไอ้ที่รู้แล้วคือรู้ทะเบียนรถของเขา
ซึ่งเจ้าของเนี่ยคุณปฏิตาเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
วันนั้นพี่ขับรถไปจอดไว้ที่โรงพยาบาลอูทอง
จะไปนอนเฝ้าน้องชายพี่ป่วยอยู่
ตอนเช้าพี่จะกลับบ้านพี่ก็เห็นรอยประหลาดอะไร
หลายคนเขาบอกว่านี่คือรอยพญานาค

เอาที่เขาตีกันเขาตีเป็นอะไรอะคะพี่
ก็รถไปจอดที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็จะกลับบ้านเช้าตื่นมาก็มาดูรอย
ก็งงว่ารอยอะไรก็เดินไปดูรถคันอื่นก็ไม่มี
ก็เลยเรียกคนที่จอดรถคันใหม่มาบอกนั้น
มาช่วยหนูดูหน่อยว่ารถอะไรแต่รอยอะไร
เขาก็มาดูเขาบอกเนี่ยรอยพญานาคแน่เลย

ไปฟังเสียงเพลงกันบ้างคุณผู้ชมครับ

ยืนร้องเพลงเสียงใสอยู่นี่นะครับ
ที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
นี่คือน้องดาวสาวพันล้านชาวจังหวัดอุดรธานี
กำลังร้องเพลงแก้บนถวายพ่อปู่ศรีสุโธ

หลังจากถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันถึงสิบห้างวด
แต่ละครั้งถูกรางวัลอย่างต่ำห้าหมื่นบาท
และครั้งล่าสุดถูกรางวัลหลายแสนบาท
จึงมาร้องแก้บนร้องเพลงถวายแบบนี้
และขอให้ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้นะครับ
ถูกรางวัลใหญ่อีกสักงวดหนึ่งเถอะสาธุนะฮะ
ซื้อเลขนี้ไว้ฮะห้าหนึ่งสี่กับเจ็ดเจ็ดแปดนะฮะ
แต่คนเยอะจังนะครับ ใช่ค่ะให้รวย

ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีบ่ายสองโมงนะคะ